เรื่องราวของสองแถวเทคเด็กสแกนนะคะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วของภารกิจกวาดล้างกลุ่มคนเหล่านี้
โดยนโยบายใหม่เนี่ยตำรวจเขาออกไปเลยนะคะ
ไปถ่ายรูปป้ายทะเบียนของรถคันดังกล่าว
เพื่อที่จะหาสืบสอบไปให้เจอว่าเอ๊ะใครเป็นเจ้าของรถค่ะ
นี่คือภารกิจของชุดเฉพาะกิจกรมการขนส่งทางบกนะคะ
ภายใต้การนำของนายสุกรีจารุภูมิ
ผู้อำนวยการกองตรวจการที่มอบหมายให้นายสมชัยราชแก้ว
หัวหน้างานกองตรวจการขนส่งผนึกกำลังทหารกอรมน.

ตั้งด่านสกัดจับกลุ่มบรรดาสองแถวเทคเด็กสแกน
ที่บริเวณถนนสายรังสิตองครักษ์
ซึ่งเรื่องนี้กำลังกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานวันที่สองแล้วก็ยังไม่พบรถสองแถวเทคที่ทำผิดกฎหมายนะคะ
พบเพียงรถตู้แล้วก็รถชนิดอื่น
ก็เลยดำเนินการเปรียบเทียบปรับไปจำนวน สิบแปด ราย
แต่เป้าหมายในการกวาดล้างจับกลุ่มสองแถวเทคเด็กสแกนก็ยังคงดำเนินต่อไป
โดยจะเน้นหนักในช่วงปิดเทอมค่ะ
นายสุกรีบอกเพิ่มเติมนะคะบอกว่านอกจากเจ้าของรถจะมีความผิดแล้ว
ส่วนของคนที่ห้อยโหนเต้นท้ายรถก็มีความผิดด้วยเช่นเดียวกัน
โทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
และส่วนของการกวาดล้างจับกลุ่มทางขนส่งเนี่ยได้เพิ่มแผนส่งชุดสายสืบออกไปถ่ายรูป
จดทะเบียนรถตามแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเรียกเจ้าของรถมาดำเนินการเปรียบเทียบปรับตามอำนาจของกฎกระทรวงค่ะ
ซึ่งนอกจากสองแถวเทคแล้วทางขนส่งนะคะกำลังขยายผลไปถึงบรรดารถบัสเทคที่ติดไฟแสงสี
รวมไปถึงพวกรถบรรทุกน้ำหนักเกินที่เข้าข่ายความผิดด้วย
ก็เลยขอความร่วมมือจากประชาชนถ้าพบเบาะแสสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน
หรือจะถ่ายรูปรถทะเบียนรถแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนอะสำหรับเหตุการณ์เหล่านี้